คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่เรื่องของการช่วยเหลือคนกันบ้างนะครับ
พาคุณผู้ชมไปตัดผมช่วยคุณยายกันนะฮะ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เพราะว่าทีมข่าวรถประทุงเราก็ได้รับแจ้งเรื่องราว

ว่าตอนนี้มีคุณยายท่านหนึ่งเดือดร้อน
ท่านสูงอายุแล้วท่านอยู่คนเดียวมีอาชีพเก็บของเก่า
ไม่มีญาติพี่น้องอาศัยอยู่ในกระต๊อบเก่า

แล้วก็อยากจะขอความช่วยเหลือ

ก็มีความช่วยเหลือเกิดขึ้นมากมายนะครับ
ซึ่งเจ้าของร้านตัดผมแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่

บอกว่าจะนำเงินค่าตัดผมทั้งหมด
ไปช่วยเหลือนางบุญทวีสุกเกษม
หรือว่าคุณยายบุญวัยเจ็ดสิบสี่ปี

งด้วยผ้าใบริมคลองแม่ขา

เงินที่ได้ทั้งหมดจะนำไปซื้อของใช้จำเป็น

วงเล็บโลกนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียว

ก็เดินทางไปที่ร้านตัดผมของคนที่โพสต์นะครับ
ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

เงินค่าตัดผมเหล่านี้ก็จะไปช่วยเหลือคุณยาย

ก็เอาไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งต่าง
บางคนเอาข้าวสารอาหารแห้งมาบริจาคเลย

ด้านของนางสาวสุภาพรขจรมาเจ้าของร้าน

หน้าร้านเป็นประจำทุกวัน

ก็เลยให้น้ำให้อาหารให้เงินกับคุณยายไปบ้าง

แต่อยู่คุณยายหายไปสี่วันแล้ว

ตัวเจ้าของร้านเลยตัดสินใจออกตามหา

อาศัยอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะลำบากนะครับ
ค่ะ
วันหนึ่งอะค่ะยายแกหายไปอะค่ะ

เราก็เลยเออแบบ ตามหายายอย่างนี้
เพราะว่าเคยถามยายแกค่ะว่าบ้านแกอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้
ยายแกก็บอกพอเออพอดีเราเอะใจเนาะ
ว่าเขาไม่ขับรถผ่านหน้าบ้านเราอะค่ะ

เนาะเหมือนเราอยาก
อยากช่วยเขาอะค่ะอยากอยากให้เขาผ่านตรงนั้นมา

แล้วก็เดินทางไปหาคุณยายที่บ้านโอ้โห

ก็กว่าจะเข้าไปได้แบบนี้นะครับ
นี่คือแบบมันเป็นป่าเลยอะทางเข้าบ้านอะคุณ

มันเป็นป่ารกเลยนะครับ
พังมุงด้วยผ้าใบผืนใหญ่

นี่คุณนี่เรียกว่าบ้านของคุณยายนะ

ขอน้ำเอามาอาบน้ำ

เพราะเคยมีพวกติดยามาข่มขู่เอาทรัพย์สินจากคุณยายเหมือนกัน
ด้านของนางสาวสุภาพรและก็เพื่อนจากร้านตัดผมอื่น
จึงได้มอบสิ่งของเครื่องใช้ต่างและอาหารแห้ง

และให้คุณยายลองรองเท้าคู่ใหม่
เพราะเห็นรองเท้าคู่เก่าของยายเนี่ยพังจนแบบว่าโอ้โห

คุณยายดีใจนะครับฟังเสียงของคุณยาย
แล้วคุณยายร้องไห้ออกมาด้วยความตื้นตันด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะไม่รู้จะตอบแทนยังไง

นี่แหละฮะเราได้เห็นทั้งน้ำตาของคุณยาย

และก็เจ้าหน้าที่ของบ้านธรรมปกรณ์
ก็จะเข้ามาตรวจสอบและทำการช่วยเหลือคุณยาย
ระยะยาวต่อไปโดยเฉพาะเรื่องของที่อยู่อาศัย
การพัฒนาอาชีพและการดูแลสุขภาพนะครับ
สำหรับผู้ใจบุญท่านใดต้องการช่วยเหลือคุณยายบุญนะครับ
สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามกับเจ้าของร้านตัดผม

อยู่ที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
หรือจะช่วยเหลือด้วยช่องทางต่างก็ได้
ติดต่อผ่านรายการรถปลดทุกข์ของเราก็ได้

ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก หก หก นะคะ อย่าเพิ่งโทรเสาร์อาทิตย์นะคะ
โทรจันทร์ถึงศุกร์ได้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น